สัมผัสถึงอากาศหนาวกันบ้างหรือยังคุณผู้ชม

แต่ละภาคอุณหภูมิจะลดลงเท่าไหร่

ตามมติคณะรัฐมนตรีที่สนับสนุน
ค่าบริการจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ด้วยวงเงิน ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
โดยมีเกษตรกรเป้าหมายเนี่ย สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครัวเรือนครับ
กำหนดให้เงินช่วยเหลือกับชาวนาที่ทำนาไม่เกินยี่สิบไร่

เท่ากับจะได้รับครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท
คาดว่าจะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรได้เร็วสุด
จันทร์หน้าคุณผู้ชมฮะยี่สิบพฤศจิกายน

โดยโอนผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
โดยเกษตรกรสามารถเข้าไปเช็คเงินช่วยเหลือได้ผ่านเว็บไซต์ของธกสนะครับ
เรื่องนี้ครับกรมอุตุนิยมวิทยายืนยันว่าหนาวแน่
ออกประกาศเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนครับ
โดยบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีน
จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทย
จะทำให้ไทยตอนบนเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งในระยะแรก
โดยภาคอีสานครับอุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส
ภาคเหนือเนี่ยอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส
ส่วนกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกก็เบาๆครับลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวรักษาสุขภาพ
ภาคใต้เนี่ยยังมีคลื่นสูงสองเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งครับ
ถึงประกาศหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแต่อากาศหนาวมาเร็วและอุณหภูมิก็ลดฮวบเลยนะครับ
และเรื่องนี้ทำให้ผู้ใช้น้ำมันต้องทำใจเลยครับเพราะว่าน้ำมันเบนซิน
นี่ขึ้นอีกแล้วฮะขึ้นมาเป็นวันที่สองติดต่อกันขึ้นลิตรละสี่สิบสตางค์เริ่มต้นตีห้าที่ผ่านมามีผลแล้วนะ
โดยราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินขยับราคาไปเป็นลิตรละ สี่สิบสี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์